ล่าสุดเนี่ยเขาจะบอกว่ามาสายละครเล่นละครซะเยอะ
กลับไปจับไมค์ร้องเพลงกันสักหน่อย
เพราะว่าเขาจะมีผลงานเพลงล่าสุดนะฮะ
โปรเจกต์นี้ตูมตามบอกว่าตั้งใจมากจริงฮะ
เพราะว่ามีการเนี่ยเอาภาษาถิ่นมารวมมาร้องเนี่ย

รอปล่อยให้ได้ดูพร้อมๆกันเร็วๆนี้
ซึ่งตูมตามยังบอกอีกด้วยนะฮะว่าที่มาที่ไปของเพลงนี้นะฮะ
เผยว่ามีผลกระทบมาจากเรื่องของโควิดนี่แหละ

ก็เลยได้ต้องเรียนรู้ต้องปรับเปลี่ยนชีวิตตัวเอง

อย่างตูมตามเองเขาก็บอกนะฮะว่าตอนนี้

ไปอยู่ต่างจังหวัดนะปักหลักทำน้ำพริกขายไปเลย
ส่วนตัวเนี่ยก็ใช้ชีวิตแบบประหยัดนิดนึง

แต่เรื่องความรักกุ๊กกิ๊กหัวจงหัวใจ

น้องนักแสดงหน้าใหม่คนนี้น้องอาหลีอันริญญานะฮะ

ผมขอยังไม่พูดอะไรมากแล้วกันนะครับพี่

เดี๋ยวเราลองไปฟังตูมตามพร้อมๆกันเลยฮะ

ผม มีรายได้เลยครับ

แล้วก็ก็อย่างที่บอกครับขายของหลายชิ้น
ครับอย่างงานเนี้ยเราตั้งใจ

ไปหาฟังได้ โลกเปลี่ยนเราปรับครับผม เออ ก็รอฟังผลงาน
ตูมตามแล้วกันเนาะอยากดู เอ็ม วี แล้วไม่รู้ว่าจะถอดเสื้อ
โชว์ซิกแพคหรือเปล่า อืมอะไรก็ดีไปหมดนะคะสำหรับคนนี้คุณผู้ชมค่ะ